มากันที่เรื่องราวดราม่ากันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวคราวอักษรย่อพระเอกมม้าคนหนึ่ง
ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาปล่อยข่าวออกมาว่า

มีเอี่ยวกับคดีแก๊งสวมทะเบียนรถที่ระบาดอยู่ในตอนนี้ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาทำเอาหลายคนคาดเดากันไปต่างนานาเลยนะว่า
พระเอกมเนี่ยมันมไหนล่ะมันมีตั้งหลายคน
แต่ก็มีหลายคนพุ่งเป้าไปที่พระเอกดังอย่างมาริโอเมาเลอร์ ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่เล่นรถโบราณไง
ก็เลยต้องมาเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยตัวเอง
หนุ่มโอ้ยอมรับนะคะว่าพระเอกหมอที่เป็นข่าวก็คือตัวเขาเองนี่แหละ
แต่ว่าฟังก่อนนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสวมทะเบียนนะคะ
คือหนุ่มมาริโอเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
เพราะไปติดต่อซื้อรถมูลค่ากว่าล้านบาทมา
แต่สุดท้ายไม่ได้รถค่ะคุณผู้ชมได้มาแต่ทะเบียนรถ
แต่ว่าก็ยังโชคดีนะที่ได้เงินคืนทั้งหมด
ซึ่งการที่มีชื่อไปเอี่ยวก็เป็นเพราะว่าต้องเข้าไปให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายเท่านั้น
ไปฟังเสียงมาริโอเขายืนยันกันหน่อยค่ะ
ตัวอักษรอักษรย่อมอม้าก็คือผมเองนี่แหละครับ
เพราะว่า ผมมีโอกาสได้คุยแล้วก็ได้ติดต่อกับทางตำรวจแล้วครับ
ตัวโอเองโอ้ก็แสดงความบริสุทธิ์กับทางตำรวจครับว่าเราเราซื้อแบบนี้นะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายครับแต่ว่าในรูปคดีเราเป็นเรามีชื่อเป็นผู้เสียหาย อ่า อืม
คือเป็นผู้เสียหายนะไม่ได้ว่าไปมีส่วนผัวพันหรือไปร่วมกับแก๊งที่เป็นการสวมทะเบียนรถแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมนะ